ในชีวิตนี้ห้ามแพ้สามคนบนโลกนี้

สาม ไอ้คุณก๊อฟเนี่ยแหละครับ

ซ้ายหน้า ซ้ายหน้าซ้ายหน้านี่ ไหนวะไหนวะ

นี่นี่ จีที เอชจี ทีเอช เฮ้ยอะไรวะอ๋อGood thing happen
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว

ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว เร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน เก้าร้อย บาท
ทีมคุณเจมส์วางเงิน จำนวน หนึ่ง พัน แปด ร้อยบาทผม ก่อนผมก่อนผมมาก่อน ผมมาก่อนผมมาก่อน

มาเลยมาเลยมาเลย โอ้อันนี้ของคุณก๊อฟครับลงไว้เก้าร้อย
ได้สี่อันอันละสองร้อยห้าสิบนะครับพี่

ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนทำเบื่อแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปเอามาเสิร์ฟต่อ

ของพี่เจมส์โต๊ะไม่น่าวางพอนะฮะ
โอเค อันนี้เป็นเมนูเชฟเบอร์เกอร์นะของพี่เจมส์ลงไว้พันแปดใช่ไหมครับ

เมนูเชฟเบอร์เกอร์
เมนูสำหรับคนรักเบอร์เกอร์โดยเฉพาะ
ด้วยขนมปังเบอร์เกอร์ที่อบเอง
ที่ให้ทานคู่กับเนื้อวากิว
ที่ย่างด้วยซอสสูตรบาร์บีคิวในสไตล์โฮมเมด

เพื่อความอร่อยแบบเต็มปากเต็มคำ

เมื่อคุณได้ทานต้องติดใจกลับมาลองใหม่อีกแน่นอน

ช่วยกันพูดชื่อผลไม้
และผักที่มีสีเหลืองนะครับ

จับเวลาครับสิบวิ สอง มะม่วง พริก
พริกหยวก พริกหยวก อะมะไฟมะไฟมะไฟ สาม ห้า สี่ เออมะฟืนมะฟืน ห้า หกฟักทองเจ็ด สับปะรด
ลูกพับลูกพับ ไม่ต้องมาช่วยเขา ลูกพับแปด ลูกพับลูกพับลูกพับ กล้วยน้ำว้ากล้วยบวชชีไม่เกี่ยว กล้วยหอม กล้วยบวชชีไม่ใช่กล้วยน้ำว้าใช่กล้วยไข่กล้วยนับเป็นหนึ่งไข่ขาดอย่างเดียว มะ
เขือเหลือง อะเชฟครับตอนนี้ครบสิบอย่างแล้วครับ

การกินเบอร์เกอร์อะมันต้องคือคำเดียวพี่
เหรอ ไหน ไหนไหนไหนไหนทำให้ดูแล้วได้ทั้งผักทั้งเนื้อ ทุกอย่าง

สี่แล้ว สี่แล้ว สี่แล้วเหรอ
ดู อันนี้เพื่อเจม อ่า อ่า ยอด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาและปัญหาอยู่ที่เราจะเอายังไง
ไป เออ ชิวๆนะ เออ ไม่ไหวมันกินช้ามากอะ เราจะรีบไปก็แบบนะ บาย ไม่อิ่มเลย โอ้โห

เห็นไหมพี่บอกแล้วอยู่กับพี่ชนะ

ไป เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา

ไปไปไปไปไป

ชัย มามามามามา โอ้ ชิวๆชนะใส

บอกเลยว่าที่เนี่ยเขามีหลายมุมนะเรา

ถึงเราจะแพ้เราก็แพ้อย่างเสือ

ผมมาถึงแล้วครับเชฟ เชฟหนึ่ง เชฟสอง เอา

เออ ผมนะ

เดี๋ยวฮะ ต้องบอกก่อนฮะว่าตอนนี้นะครับเราอยู่

ที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของ

โหมดเล่น โหมดอาหารนี่

ได้ครับ จบครบวงจรในที่เดียวครับ

ภายใต้บรรยากาศที่สุดส่วนตัวแบบนี้ที่เราเห็นกันครับ อืม
เราก็เห็นกันแล้วว่าใครมาก่อนใครมาหลัง

เชฟอาร์ตครับและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับคุณกอล์ฟเบญจพลและคุณเจ
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ